ในหลวงราชการที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปยังเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ถึง ห้า ครั้งนะคะคุณผู้ชม
เพื่อติดตามแก้ไขปัญหาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ทรงนำโครงการตามพระราชดำริช่วยสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน
ตามยุทธศาสตร์เมืองล้อมป่าจนประสบผลสำเร็จค่ะ
ติดตามจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด รอยพระบาท
ฐานปฏิบัติการยิงสนับสนุนบนเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
สะท้อนถึงสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่
ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ที่เหล่าทหารใช้เป็นฐานต่อสู้กับกลุ่มคอมมิวนิสต์
ยากต่อการเดินทาง และยังอยู่ในสมรภูมิรบ
แต่รอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ประทับลงบนผืนดินเขาค้อถึงห้าครั้ง
สร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ตอนนั้นเป็นเด็กอยู่นะคะ มาอยู่กับพ่อ
มาอยู่กับพ่อพ่อมาช่วยรบพ่อเป็นรออสอ
เสียงปืน ดังแป๊ะปึงแป๊ะปึงทุกวัน นะคะ
ไปโรงเรียนก็มีทหารคุ้มครองไปนะคะ
ความเสี่ยงตายเนี่ย ทุกคนมีอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะสู้สู้รบนะคะ
ขนาดพระองค์นะคะเป็นพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ควรจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่พระองค์ก็ยังเสด็จมา
พระองค์ไม่ห่วงว่าชีวิตคืออะไร พระองค์อยากให้เราปองดองกัน
เข้าเฝ้าพระองค์ท่านนี่สองครั้ง แล้วก็จะเป็นการเข้าเฝ้าที่ใกล้ชิด
ใกล้ชิดพระองค์มาก เป็นเด็กคนเดียวที่อยู่ในพื้นที่สงคราม
ที่โดนได้รับผลกระทบจากสงครามคือ พ่อแม่เสียชีวิตหมด

องค์นี้ มีความเมตตามากพระองค์จะรับเป็น คนไข้ ในพระบรมราชูปถัมภ์เลย
ผมคิดโดยส่วนตัวนะว่า
คอมมิวนิสต์ก็คือประชาชนของพระองค์เหมือนกัน

การต่อสู้นำมาซึ่งความสูญเสีย และหลังสามารถปราบขบวนการคอมมิวนิสต์ได้สำเร็จ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ
เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
สร้างขึ้นเพื่อสะดุดีวิรกรรมของผู้ร่วมปฏิบัติการต่อสู้
เพื่อเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
นอกจากนี้ยังทรงวางโครงสร้างพื้นฐานให้ทหารและราษฎรอาสาสมัครในการดำเนินชีวิต
โดยจัดสรรที่ดินทำกินและโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ตามยุทธศาสตร์เมืองล้อมป่า คือให้ประชาชนสามารถประกอบสัมมาอาชีพที่เขาค้อ
รักษาจุดยุทธศาสตร์ในการรบ
กลายเป็นพื้นที่ทางการเกษตร

และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมาถึงปัจจุบัน

ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ก็ภูมิใจที่เรามีในหลวง
ที่มีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ชาวบ้านเรานำมาใช้หลังจากที่ สู้รบ ผ่านพ้นไป
ทำให้เศรษฐกิจของเขาค้อเป็นเมืองท่องเที่ยวได้
ก็ ในพื้นที่บางแห่งในเขาค้อก็ยังเดินตามรอยพ่ออยู่ค่ะ
ด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

ตำรวจทหารและประชาชนในพื้นที่
จึงระดมทุนสร้างพระตำหนักเขาค้อ

และแปรพระราชฐานไปประทับแรม
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปตรวจเยี่ยมโครงการ
ตามพระราชดำริในจังหวัดเพชรบูรณ์
อาคารทุกหลังจึงเปรียบดังขวัญกำลังใจของชาวบ้าน

ที่นำมาซึ่งความเจริญและความสงบสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่
แนวทางพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น
และก็ชัดเจนมาตลอดนะครับเราจะเน้นไปในเรื่องของ

โครงการพระราชดำริทุกโครงการนะครับมีประโยชน์ใช้ได้จริง
กับพี่น้องประชาชนทุกระดับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันดำเนิน
รอยตามนะครับโครงการพระราชดำริขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย